เพราะชาวบ้านที่จังหวัดตากเขาหลั่งไหลกันไปร่วมพิธีบวงสวงบรรจุหัวใจพญานาคค่ะ
นี่เห็นไหมว่าไปกันเยอะเลยไปที่วัดป่าเขาแหลมหรือวัดดอยจ้ออำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ
พระอาจารย์ศักรินสิริจันโทเจ้าอาวาสวัดป่าเขาแหลมบ้านผ่านศึกพัฒนาก็เป็นประธานในพิธีบวงสรวงเบิกเนตรบรรจุหัวใจพญานาค ครับ
ก็มีประชาชนที่เลื่อมสายศรัทธามาร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ในพิธีนี้มีเจ้าย่ากล้าวมหานาคีอุดรธานี พ่อปู่พุทธฤาษีเทพนรสิงห์แห่งพัทยาใต้จังหวัดชลบุรี
มาร่วมประกอบพิธีบวงสวงบรรจุดวงใจนาคราช เจ้าปู่มุจลิน เจ้าย่ามุจรีนาคินีนะคะ
ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการร่ายรำสวยงามเพื่อเป็นการบวงสรวงอีกด้วย
พิธีใหญ่มากเลยนะสำหรับองค์พญานาคนี้นะคะมีความยาวข้างละสามร้อยห้าสิบเมตรเห็นไหม
มีบันไดก้าวขึ้นไปแต่ละขั้นเนี่ยสามร้อยสี่สิบเก้าขั้นจนไปถึงเจดีอันศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขา
ที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าเจดีวัดเขาแหลมนั่นเองนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าที่แห่งนี้นะเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมเป็นแหล่งศึกษาธรรมะของชาวบ้านของผู้ที่สนใจ
โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมก็จะมีน้องนักเรียนเขามาบวชเป็นสามเณรนะคะ
แล้วก็ให้โอกาสชาวบ้านได้มาฝึกปฏิบัติธรรมด้วย
ซึ่งถ้าใครได้มาสักการะที่นี่แล้วนะคะเขาก็เชื่อว่าจะได้รับความเป็นสิริมงคลพบแต่สิ่งดีในชีวิตค่ะ
โอ้โหสาธุกันไปนะคุณผู้ชมนะไปต่อ